เก้าปีเขาขี่จักรยานยนต์ไปจอดกับ

เนี่ยเพราะว่าตำรวจเนี่ยดูเห็นตาเขาไหมคุณผู้ชมดูตา
คือเวลามองเนี่ยโอ้โหตาเขายังเบิกโพรงอยู่เลย

กอบคำรับสารภาพที่เกิดเหตุและแจ้งข้อหาว่าเกี่ยวกับยาเสพติดชิงทรัพย์พกพาอาวุธมีด ให้กับตัวเขาเนี่ยนะคะ
แล้วก็นำตัวส่งดำเนินคดีต่อไปอย่ายุ่งเกี่ยวเลยยาเสพติดนะคะใครติดแล้ว ยากอะค่ะ